อยากรู้คุณเรื่องความสัมพันธ์ของชอนเอสเธอร์แล้วก็เคนภูมิภูมินะคะ
ล่าสุดค่ะมีคนจัดงานอีเวนต์รายหนึ่งนะคะ
ออกมาโพสต์ยาวเหยียดเลยค่ะ
แล้วก็บอกพาดพิงถึงคุณชรด้วยนะคะ
ว่าอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า

โพสต์เลยออกมาบอกเลยสั้นสรุปเลยบอกว่า
คู่จิ้นคู่นี้เนี่ยนะที่เอสเตอร์ไม่ได้ไปร่วมงานกับชอนเมื่อสัปดาห์ก่อน
ก็เป็นเพราะว่าฝ่ายชายต่างหากที่บอกกับทีมงานว่า
ไม่ขอร่วมงานกับนางเอกคู่จิ้น
นี่ไงมันประเด็นตรงนี้เนี่ยคุณ
โดยข้อความชี้แจงบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเชงประดิษฐ์สมดังเจตนะคะ
คุณพี่ผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินเสื้อสีดำเนี่ยนะคะ
เขาบอกเป็นข้อเลยแต่ว่าเราเนี่ยสรุปมาให้ดู
มีการติดต่อให้ช้อนให้ไปร่วมงานนี้ก่อนวันงานล่วงหน้าสามอาทิตย์

ต่อมาติดต่อเอสเธอร์เพื่อมาร่วมงานนี้ผ่านทางคุณแม่ของน้องหนึ่งอาทิตย์ก่อนงานเริ่ม อืม

ใช่ติดต่อ ช้อน ก่อน ค่ะ ติดต่อช้อน ก่อน

ผู้จัดการของช้อนบอกไม่ขอร่วมงานกับเอสเตอร์

พร้อมตำหนิทีมงานด้วยถ้อยคำและน้ำเสียงที่ไม่สุภาพ

ต่อมาค่ะโปรดิวเซอร์มาปรึกษาคุณเชง

และแคนเซิลคิวของเอสเตอร์ค่ะ
แต่ต้องพูดความจริงให้กับคุณแม่ของน้องฟังนะคะ
ว่าสาเหตุเพราะชอนั้นไม่ทำงานร่วมด้วย
โอ้ เป็นไง แรง อืม โอ้ โห
ต่อมาค่ะ โปรดิวเซอร์ cancel คิวของเอสเธอร์
แล้วแจ้งกลับผู้จัดการของชอน

ทีมงานบอกแม่ของน้องเอสเตอร์ว่า
ช้อนไม่รับงานด้วยก็ตำหนิทีมงาน

ทำไมไม่บอกว่าลูกค้าไม่เลือก โอ้โหมันขยี้

นอกจากนี้ยังมีชี้แจงเพิ่มเติมนะคะ

ที่ไม่มาเพราะช้อนไม่ร่วมงานด้วย
แล้วที่บอกว่ามีละครคู่กันกับน้องนะคะ

ความจริงจากปากของน้องและแม่คือ

มีการพูดพาดพิงถึงเคนภูมิ

สุภาพบุรุษเขาไม่ทำเรื่องแบบนี้กัน

ดิวเซอร์ที่ทำให้เกิดเรื่องบริษัทจะรับผิดชอบยังไง
และนี่คือสิ่งที่บริษัทขอรับผิดชอบคือการพูดความจริง

ตอนนั้นค่ะเคยชมช้อนว่าเป็นเด็กดีอะไรที่ทำให้เปลี่ยนไป
ก่อนจะแท็กภาพดังกล่าวนะคะไปที่ไอจีของเคนแล้วก็เอสเธอร์ด้วยค่ะ
อันนี้มาคุแล้วนะบรรยากาศ
คุณบอกเลยว่าบรรยากาศมาแบบมาคุมาก
แล้วมีการชี้แจงรายละเอียดเป็นข้อ